อันนี้หน่อยค่ะไม่แยกค่ะแต่มารวมตัวกัน
คิดดูนะดึกดื่นเรียงแถวเป็นหน้ากระดานเลยอะมอเตอร์ไซค์อะ
แล้วก็แบบแม่นแม่นแม่น
บรื้น แบบเนี้ยแบบเนี้ยค่ะแว้นกันอีกแล้วฮะ

ถ้าบ้านคุณสืบสกุลอยู่แถวนั้นเอาไงดีอะ เอาไงดี ครับ
ถ้าได้ยินแบบนี้ค่ะบ่อยนะคะจุดตรงนี้คือถนนสายเลี่ยงเมืองแถวแยกโนนหงทอง
แยกกุฎลาศที่อุบลค่ะแล้วเสียงเนี่ยมันดังตอนประมาณสักเกือบเกือบเที่ยงคืน
เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาความยาวคลิปจริงประมาณสิบกว่าวิค่ะคุณผู้ชม
คลิปนี้ในเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลรัชธานีเอามาโพสต์ไว้
แล้วก็เขียนนะคะบอกว่าพิกัดแยกโนนหงทองแยกกุฎลาศ
เหล่านักแข่งชิงถ้วยไก่กาประจำหมู่บ้าน

นัดรวมตัวกันตามความฝันฝึกฝีมือทุกค่ำคืน
ท่ามกลางเสียงสรรเสริญของชาวบ้านที่หลับนอน
เขาจะสันเสริญว่ายังไงบ้างนะคะคุณ

นี่แหละเสียงสันเสริญต่างของชาวบ้านเขาก็ด่านี่แหละค่ะคุณผู้ชม
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นมาคอมเมนต์
ลูกฉันเป็นคนดีลูกฉันเป็นเสาหลักของครอบครัว
ลูกเทวดาตัวน้อยของแม่

อยากให้มาดูแลหน่อยเพราะว่ามารวมตัวกันแข่งรถแบบนี้กลางดึก
แบบนี้เสียงมันดังกวนชาวบ้านผิดกฎหมายด้วย
เพราะว่าการรวมตัวกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป
อันนี้เป็นความผิดฐานแข่งรถในทางนะ
โทษจำคุกไม่เกินสามเดือนปรับตั้งแต่ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะคะ

ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้เป็นหลักฐานได้แล้วนะครับ